เคสนี้ยายก็ทำใจไม่ได้เหมือนกันนะคะหลานสาววัยสิบสามปีค่ะ
น้องออมบอกยายบอกว่าเออเดี๋ยวขอออกไปกินหมูกระทะกับเพื่อนนะ
แล้วก็ขี่รถออกไประหว่างทางก็วีดีโอคอลคุยกับเพื่อนตลอดเลยค่ะ
เพื่อนก็คุยอยู่ดีเออถึงไหนยังไงแบบไหนแล้ว
แล้วอยู่จากภาพหน้าน้องออมเพื่อนที่อยู่อีกสายหนึ่งอะ
มันตัดเป็นภาพพงหญ้าเฉยเลยอะค่ะ
น้องขี่รถหลุดโค้งตกร่องน้ำเสียชีวิตค่ะ

ใจจริงอะค่ะบอกเมื่อวานหลานบอกจะไปกินหมูกระทะแล้วเงียบหาย
ไปเลยอะ ไม่คิดว่าจะมาเจอเป็นศพแบบนี้ คือก่อนหน้านี้เนี่ย
แม่ของน้องออมนะคะโพสต์ตามหาลูกสาวบอกใครเห็นเด็กใน
รูปพร้อมกับรถมอเตอร์ไซคันนี้โทรแจ้งหน่อยนะคะน้องออกจาก
บ้านตั้งแต่เช้าสิบเก้าสิงหาคมแล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยค่ะ ผ่าน
ไปยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะแม่ก็โพสต์ว่าเจอน้องแล้วนะคะ
คะ น้องเสียชีวิตแล้วค่ะ โอ้โหแสดงความเสียใจกับครอบครัว
ด้วยจริงๆนะคะ เราส่งทีมข่าวไปถนนสายทุ่งทองดงเจริญ
ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะตำรวจสพทรายทองวัฒนาก็
ได้รับแจ้งเหตุว่าพบศพน้องออมจมน้ำเสียชีวิตอยู่ใน
ร่องน้ำข้างทางลึกจากพื้นถนนสามเมตรระดับน้ำนี่เท่าเอว
นะคะ น้องเนี่ยสภาพคืออยู่ในร่องน้ำสวมเสื้อแขนยาวสี
ดำกางเกงยีนสภาพศพก็เริ่มเน่าส่งกลิ่นแล้วอะค่ะใกล้
ศพก็มีมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสกูปปี้ไอสีดำชมพูเขียวอยู่
ด้วย นาทีที่พ่อเห็นศพลูกอะ พ่อกระโดดลงมาเลยนะคะ กอด
ศพลูกแล้วก็พยายามจะนำร่างน้องขึ้นมาบนฝั่งให้ได้เนี่ย
ค่ะ นี่คือพ่ออะ เราได้คุยกับแม่นะคะ แม่น้องเนี่ยเล่าบอก
ตอนแรกก็สงสัยเหมือนกันนะว่าเอ๊ะลูกบอกจะไปกินหมู
กระทะแล้วทำไมอยู่อยู่หายเงียบไปเลยบอกจะไปกินหมูกระทะแล้วก็
ทำรายงานต่อที่บ้านเพื่อน ก็ได้ข้อมูลจากเพื่อนเพื่อนของ
ลูกว่าระหว่างที่น้องขี่รถไปบ้านเพื่อนเนี่ยวีดีโอคอลคุยกับ
เพื่อนไปตลอดทางแล้วอยู่ภาพมันก็ตัดไปที่พงหญ้า
เลยค่ะ แล้วเห็นบอกว่ามีวีดีโอคอลกับเพื่อนแล้วหายไป
แสดงความเสียใจด้วยนะครับ ยายน้อง

ยายทำใจไม่ได้เลยอะไม่คาดคิดเลยว่ามันจะเกิด
เหตุการณ์แบบนี้ขึ้นคือยายบอกเลยจริงนะคะว่าอยาก
ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์เลยค่ะจะเด็กจะผู้ใหญ่
หรือจะใครก็ตามคือขับขี่รถบนท้องถนนเนี่ยระมัดระวังกันให้ดีจริง
เรื่องต้นทางคดีนะคะจากการตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ตำรวจบอกว่ามีรอยรถมอเตอร์ไซค์ขับหลุดโค้งค่ะ
แล้วก็ตกลงไปในร่องน้ำข้างทางและผลชนสูตรเบื้องต้นนะคะ
น้องออมกระโหลกศีรษะร้าวแล้วก็คอหักเป็นเหตุให้เสียชีวิตค่ะ

ร่องน้ำตรงนั้นอาจจะลึกจากพื้นถนนลงไปด้วยนะ สาม

แล้วแรงกระแทกแรงด้วยนะฮะ